นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือเรื่องนี้จะล้มแผนจะพับแผนจะปรับแผนจะเปลี่ยนแผน
เรื่องของการลงพื้นที่ขึ้นเวทีปราศัยหาเสียง
เดี๋ยวเรารอติดตามเรื่องนี้กันในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วย
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้อาจารย์สุภาพจะมาชวนคุยนะคะ
ก็คือเรื่องของการห้ามขายเหล้าในช่วงเทศกาลสงกราน
มันกลายมาเป็นประเด็นนะแต่ทีนี้ต้องมาดูว่าเอ๊ะมันจะทันไหมกับสงกรานปีนี้

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยพร้อมกันนะคะ
ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ
สวัสดีครับ

ประเด็นที่ว่านี้เคยเป็นข่าวมาพักหนึ่ง
เมื่อสักสองอาทิตย์ได้มั้ง

มีข้อเสนอว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย

เพื่อว่าคนจะได้ไม่กินเหล้ามาก
แล้วไม่ต้องเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนมาก

ก็มีคนเสนอแนวคิดนี้ขึ้นมา
ก็มีคนที่ดูเหมือนเห็นด้วย
แต่บอกว่ามันไม่มีประโยชน์หรอก
เพราะว่าถึงไม่ขายวันนั้นเนี่ย
ถ้าคนจะกินเนี่ยเขาซื้อตุนไว้

เพราะไม่ได้ห้ามกินนี่แล้ว
แล้วก็จะมีประโยชน์อะไร

แต่ในระหว่างรายทางที่เงียบไปเนี่ย
ปรากฏว่ามีคนภาคีเครือข่าย

เมื่อเห็นด้วยก็มีเสียงตอบรับ

เสียงตอบรับที่ว่าเนี่ย
มาจาก กรมควบคุมโรค
แต่ว่าหัวข่าววันนี้เขาพาดหัวว่า

งดเหล้าสงกรานต์ สิบสาม เมษา ดริ้งได้ ดื่มได้
ข่าวที่มาจากรองอธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ย
คุณหมอขจรศักดิ์แก้วจรัส
ท่านพูดถึงเรื่องนี้ว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการเสนอเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติ
ที่มีพลเอกฉัดชัยเป็นประธาน
ถ้าหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็คาดว่าจะมีการประชุมในวันที่สิบห้ามีนา หกสองนี่แหละ
จะประชุมที่ธรรมเนียบรัฐบาล
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมาตรการดังกล่าวจะออกมาควบคุมหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคณะกรรมการระดับชาติในชุดดังกล่าว
ถึงยังไงก็ตามถ้าหากมีมติเห็นชอบจริง ก็อาจจะไม่ทันในการดำเนินการวันที่สิบสามปีนี้
เพราะว่าหลังจากเห็นชอบแล้วต้องออกไปประกาศเป็นประกาศสำนักนายก
เรามีขั้นมีตอนในกระบวนการในเรื่องของร่างกฎหมายด้านธุรการ
ซึ่งถ้าไม่ทันออกมาใช้ปีนี้ก็อาจจะบังคับใช้ในวันที่สิบสามเมษา
นี่ก็มีเห็นด้วยนะแต่ว่าอาจจะไม่ทัน
ประเด็นนี้ผมได้คุยกับคุณหมอแท้จริงสิริพาณิชย์
เลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับ คุณหมอบอกผมอย่างนี้
ไอ้เรื่องไปสั่งห้ามกินเหล้าเนี่ยหรือห้ามขายเหล้าเนี่ย
อย่างที่บอกถ้าเขาซื้อตุนไว้ก็ ก็ลำบาก
แต่คุณหมอปิ๊งไอเดียใหม่ คุณหมอบอกว่า
เอางี้ไหมล่ะ ให้รณรงค์กัน สวดมนต์ วันที่
วันสงกรานสิบสามเมษา อ่าเพราะว่าวันสงกรานเนี่ย
ถือว่าเป็นปีใหม่ไทยนี่ตอนปีใหม่เขาสวดมนต์
ข้ามปีกันได้นี่สามสิบเอ็ดธันวา ทำไมสิบสามเมษา
วันสงกราน เข้าวัด และสวดมนต์เหมือนกับปีใหม่

เหตุผลที่คุณหมอหยิบเรื่องนี้ขึ้นมารณรงค์เพราะคุณหมอบอกว่า
สถิติการ ฉลองปีใหม่ของทุกปีปีหลังๆนี่ไปเอาสถิติมาดูเถอะ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าวันที่สามสิบวันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งวันที่สอง
ที่เป็นเทศกาล ปรากฏว่าวันที่สามสิบเอ็ดธันวาเนี่ย
เกิดอุบัติเหตุน้อยกว่าวันอื่นในช่วงนั้น
มีคนเจ็บน้อยกว่าวันอื่นในช่วงนั้น
มีคนตายน้อยกว่าวันอื่นในช่วงนั้น
หาสาเหตุไม่ได้ เอ๊ะ
ทำไมสามสิบเอ็ดธันวา วันส่งท้ายปีเก่าแท้
แต่ทำไมเกิดอุบัติเหตุน้อยกว่า
แต่มีข้อสันนิษฐานหนึ่ง
วันที่สามสิบเอ็ดธันวาเนี่ย
เขารณรงค์สวดมนต์ข้ามปีกัน
มีคนไปสวดมนต์ข้ามปีเยอะขึ้นทุกปี
วัดวาต่างในต่างจังหวัดเชิญชวนสวดมนต์ข้ามปีหมด
ในกรุงเทพก็มีการเชิญชวนสวดมนต์ข้ามปีหมด

เอาเป็นว่ามีคนไปเข้าวัด
ในช่วงวันที่สามสิบเอ็ดธันวา
คืนสามสิบเอ็ดธันวาเนี่ยมาก
ฉะนั้นพอคนเข้าไปอยู่ในวัดมาก
เมากันน้อยอุบัติเหตุก็น้อยกว่าวันอื่นในช่วงเดียวกัน
พอเป็นอย่างนี้คุณหมอก็นึกขึ้นมาได้ว่า
เอาลองดูไหมล่ะ สิบสามเมษาวันปีใหม่ไทย

เอาตั้งแต่กลางคืนวันที่สิบสาม

ดูซิว่า สถิติจะลดไหม
จะลดเหมือนช่วงสวดมนต์ข้ามปีปีใหม่ไหม
เพราะว่าถ้าคนหันความสนใจไปสู่ไปในวัดไปสวดมนต์ข้ามปี
การดื่มเหล้าการฉลองกันก็จะได้น้อยลง
อ้าว ประเด็นนี้น่าสนใจนะครับ
คุณหมอแท้จริงสิริพาณิชย์บอกว่า
แล้วประเด็นนี้น่าสนใจถ้าเป็นไปได้เนี่ย
ช่วยกันเสนอแนวคิดนี้หน่อยผมก็เอาใจคุณหมอเสนอไปแล้ว
ใครจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยว่ากันไป
แต่ถ้าเห็นด้วยก็เริ่มรณรงค์สิบสามเมษา ปีใหม่ไทย
เข้าวัดสวดมนต์ข้ามปี สำนักพุทธถ้าออกนโยบายมา
วัดวาอารามต่างก็ได้เชิญชวนกัน
อันนี้ก็นำไปสู่เป้าหมายว่า ทำยังไงวันที่สิบสามเมษา
ให้คนเจ็บคนตายน้อยลง อ้าวทีนี้มาถึงเรื่องการเมือง
ประเด็นการเมืองที่ขีดเส้นใต้ไปเมื่อวานเนี่ย บอกว่าการขึ้นเวทีปราศัยหาเสียง
ช่วยลูกพักของพลเอกประยุทธ์เนี่ย มันสุ่มเสี่ยงมาก
ในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐ ต้องวางตัวเคร่งครัดในเรื่องความเป็นกลาง
ผมก็บอกไปก็ระวังให้ดีเถอะ เหมือนกับว่า ว่ายน้ำได้แต่อย่าให้ตัวเปียก
แบบเดียวกันเลยมันจะพูดยังไงจะพูดยังไงที่จะไม่ให้คุณให้โทษ
พูดยังไงให้เป็นกลางล่าสุด ที่เป็นข่าวไปเมื่อสักครู่
ล้มแผนตู่ปลาใส
พลังประชารัฐกลัวโดมลุมกินโต๊ะนี่ของไทยโพสต์บอก
ประยุทธ์หลบเขียงพับแผนขึ้นปลาใส อีกฉบับหนึ่งบอกว่า
พลังประชารัฐ งด ตู่ปลาใสปรับแผนแค่เดินหาเสียง
ผมก็ขีดเส้นใต้ทิ้งไว้เมื่อวาน ว่าการขึ้นปลาใสเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงที่สุด

เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ต้องวางตัวเป็นกลางอย่างเคร่งครัด
วางตัวเป็นกลางต้องยังไงต้องไม่ทำให้ใครได้เปรียบ
เสียเปรียบไม่ทำให้ใครได้ประโยชน์เสียประโยชน์ อ้าวแล้วลูกพรรคพลังประชารัฐได้ประโยชน์ไหมล่ะ
ถ้าไปไปช่วยปลาใสก็ได้สิ ให้คุณให้โทษใครไม่ได้
อ้าว ลูกพรรคพลังประชารัฐ ได้คุณไหมล่ะจากการปราศัยของนายกก็ได้
พรรคคู่แข่ง เสียประโยชน์ไหมล่ะ ก็ได้ก็เสียเพราะเขตหนึ่งเอาคนเดียวนี่
ฝั่งหนึ่งได้ฝั่งหนึ่งก็ต้องเสียก็ต้องมีคนเสีย
ไม่สัญญาว่าจะให้ นายกก็คงไม่ไปพูดหรอกว่า
ถ้ากลับมาเป็นนายกแล้วจะทำโน่นทำนี่ แล้วจะพูดยังไง
แล้วจะพูดยังไงฉะนั้น เขาหารือกันแล้ว
บอกงดดีกว่าถอยดีกว่า สุ่มเสี่ยงเยอะ
แต่ว่าในข่าวบอกว่าที่จะเอานายกไปเดินช่วยลูกพักเนี่ย
ในกอทมเนี่ย ยังจะยังจะมีแผนนั้นอยู่
เห็นในรายงานข่าวบอกว่าจะไม่ทำอย่างโจงครึ่มอะ
แต่เห็นบอกกันว่านี่ให้ลูกพักสอสอ
ผู้สมัครสอสอไปหาเสียงตรงไหน
และพระเอิญนายก ไปเยี่ยมประชาชนตรงนั้น
จะเอกันพอดีอะไรทำนองเนี้ย
คนอ่านข่าวก็บอกให้ มันจะ มันจะ มันทำยังไงถึงจะให้เนียน
ทำยังไงถึงจะให้เนียนถึงจะไม่บอกว่าไปให้คุณให้โทษ
ถึงจะบอกว่าไม่ทำให้ใครได้ประโยชน์เสียประโยชน์
ดูแล้วหน้าเวียนหัวทั้งนั้นแหละครับเรื่องแบบนี้
ก็คอยดูว่าตกลงเรื่องถ้าไม่ไปปราศัย
แล้วมาเดิน มาเดิน ช่วยหาเสียงให้พรรคพลังประชารัฐ
จะทำยังไง เรื่องนี้ก็มีคนจับจ้อง
นายกก็บอกวันก่อนบอกว่า อย่าเอาเป็นเอาตายกับผมมากนักเลย
อย่าเอาเป็นเอาตายกับผมมากนักเลย ผมก็อยากจะยก สุภาษิตจีน
บอกนายกว่า อยู่กลางฝนก็ต้องเปียก
ตอนนี้ท่านออกมาอยู่กลางฝนแล้ว ไม่เปียกไม่ได้ครับ
นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ที่ฝากไปถึงนายกรัฐมนตรีครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับอ้าวอาจารย์ฮะ
นี่เราเจอกันโดยบังเอิญไหมครับ วางแผนบอกให้ให้ผู้สมัครสมมุติไป
ไปอะไรไปตลาดที่ไหนสักแห่งหนึ่งไปสมมุติถนนคนเดินที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
หรือไปแถวแถวศรีลม แล้วนายกเผอิญไปเยี่ยมประชาชนพอดี ครับ
ไปจ้าเอกับผู้สมัครของพรรคพลังประชารัฐโดยไม่ได้ตั้งใจ เหรอฮะ
แล้วคนก็เชื่อไหมล่ะ เพราะมันต้องมีกำหนดการ
ต้องมีอะไรการลงพื้นที่นะอาจารย์นะก็ต้องดูวิธีการของเขา
เขาจะทำให้แบบเนียนได้ยังไงบ้างขอบคุณอาจารย์สุภาพ
คลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ ค่ะแหมช่วงนี้นักข่าวก็ถาม
นายกทุกวัน แล้วก็ถามบ่อยด้วย ทุกวันฮะ ครับนายกถึงมีคำตอบไง
แต่ละพักก็อย่าเอาเป็นเอาตายกับผมนักเลย อย่างที่อาจารย์สุภาพบอกนะครับ
การเมืองก็เข้มข้นร้อนแรงขึ้นเรื่อย
เพราะเรากำลังจะเข้าสู่การเลือกตั้งเต็มทีแล้วนะครับ ใช่ค่ะ